มาตามกันต่อของเรื่องแผลสดแผลแสบไม่มีคนแจก
แต่เรื่องนี้มีคนเจ็บนั่นเองนะคะสำหรับตั๊กกะแตนชลดาคุณเอ้ยค่ะ
หลายคนคงได้เห็นแชทไลน์ที่หลุดออกมาแล้ว บทสนทนา อย่าเรียกว่าหลุดเลย
ที่อ่านแล้วก็ใช่เหรอ ยังไง นั่นน่ะสิ

หนึ่งในคนที่เป็นบทสนทนาก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
ก็คุณเพชรสหรัฐนั่นแหละสามีของคุณตั๊กกะแตนนะคะ
ล่าสุดนี้นะคะหลังจากที่โดนกระแสถาโถมเยอะเหลือเกิน
ฝ่ายชายก็ออกมาโพสต์แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ความคึกขนองใช้คำพูดไม่เหมาะสมนะคะ
โดยยืนยันว่าคนที่พูดคุยกันเป็นเพื่อนในกลุ่มเท่านั้นเอง
ทั้งนี้ค่ะเพชรเองก็ฝากไปถึงแฟนเพลง
ว่าทุกคนที่เข้ามาด่าสาบแช่งเขาต่างนานา
บอกเลยว่าไม่โกรธเพราะว่าทุกท่านที่ด่าเนี่ย
คือผู้มีพระคุณต่อครอบครัวสามารถดุดาตักเตือนได้ตลอดเลย
เคารพทุกคำพูดดุดาที่ด่าไปถึงบรรพบรุษด้วย

เขาว่าไว้อย่างนั้นอันนี้ก็เข้าใจในความรักที่มีให้นะคะ
ย้ำว่ายังให้ความเคารพในแฟนเพลงทุกท่านเหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็ขอโทษตั๊กกะแตนด้วยรวมไปถึงขอโทษครอบครัวนะฮะ
ที่ทำให้ได้รับความเจ็บปวดเสียใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้นั่นเองค่ะ
ยืนยันว่าเขาจะรับผิดชอบทุกอย่างที่ได้คุยกันเอาไว้

แต่จะยังดูแลตั๊กกะแตนต่อไปนะคะเพื่อไม่ให้เกิดความลำบาก
และสุดท้ายค่ะขอโทษต้นสังกัดด้วยทั้งสองบริษัทเลย
ที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ

ที่ทำให้นกกระจิบตัวนี้ได้มีแรงแล้วก็มีลมหายใจสู้ต่อ
หลังจากนี้เป็นต้นไปเธอบอกว่าจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วนะ

ต่อให้มีสิ่งมากมายที่อยากจะพูดเธอบอกว่ามันเปล่าประโยชน์
สาดเรื่องแย่ใส่กันเพราะว่ามันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย

กล้าจบเรื่องราวเธอจะขอมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ฉลาดเลือกกว่าเดิมขอให้โชคดีกว่าเดิม

อยากจะเติมเต็มชีวิตของเธอให้มันดีกว่านี้นั่นเองนะคะ

เป็นกำลังใจให้กับตั๊กกะแตนด้วยนะคะ

คือชีวิตรักเนี่ยนะมันเป็นเรื่องของคนสองคนไง